เมื่อค่ำวานนี้นะคะปิดฉากลงอย่างสวยสดงดงาม
นางแบบแต่ละคนเนี่ยเดินออกมาด้วยแสงที่ระยิบระยับจับตา
ชั้นนำในบ้านเราด้วยเกริ่นมาสักขนาดนี้แล้ว
ไปดูกันสิว่าแต่ละคนเขาขนความเผ็ดมากันขนาดไหนค่ะ
มาหวานแบบเปรี้ยวนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอ
ต้องให้รุ่นเล็กอย่างขวัญอุสามณีนะคะ
ที่ถูกจับตาว่าระยะหลังมานี้เนี่ย
สาวขวัญรับงานเซ็กซี่บ่อยขึ้น
แม้จะเป็นรุ่นเล็กแต่คุณดูเอานะ
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เล็กตามรุ่นนะจ๊ะ
ขี้หนูอยู่นะ ใช่แล้วค่ะอีกคนนึงนะคะคุณผู้ชมที่มาแบบละมุนละมุนหน่อย
ก็คือสาวไอซ์อภิษดาแม้คอนเซ็ปต์เนี่ยจะเป็นแฟนซีนิดค่ะ
แต่ความเซ็กซี่ก็ยังมีให้เห็นเหมือนเดิมนะคะ
จากการโชว์เรือนร่างในชุดชั้นในสีขาวที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ

คือจะบอกว่าละมุนเหรอคือดิฉันว่าแบบแซ่บอยู่พอสมควรนะ
คือหวานละมุนเปรี้ยวแบบผสมนิด
คือมันดูกลมกล่อมภาพที่นางเดินออกมาได้แบบสวยมาก

มาดูคนต่อไปดีกว่าคนนี้ก็สวยแล้วก็เผ็ดไม่แพ้กัน

แซ่บซีดซีทรูกันเลยคุณผู้ชมดู
แต่เปลี่ยนลุคมาร้องเพลงประกอบโชว์
เรียกเสียงปรบมือจากคนในงานได้ไม่แพ้กันเลยนะคะ
เขามาจากหน้ากากปลาหมึกไงจำได้ไหม
ก็เลยแบบมีคนรู้ว่าเอมมี่ร้องเพลงได้มากขึ้น
มีความสามารถรอบด้านมากขึ้น
นอกจากจะสวยแล้วยังร้องเพลงเพราะอีกนะจ๊ะ

มากันที่ตัวแม่คนต่อไปเลยดีกว่านะครับ
สวยเป๊ะมาพร้อมกับคอสตูมสีดำดูลุกลับต้องคนนี้เลย
พลอยเชอร์มานนะคะพลอยแทนนั่นเอง
ตั้งแต่ไปทำผิวแทนมาเนี่ยต้องบอกว่าแซ่บนะ
แล้วค่ะให้ภาพมันเล่าเรื่องแล้วกันนะ ค่ะอ้าวมาดูฝั่งนางแบบมืออาชีพกันบ้างนะคะ เออจริงๆปังจริงๆ
ระดับซุปเปอร์โมเดลรับประกันเลยว่ารันเวย์นี้ต้องลุกเป็นไฟ

ปกติเนี่ยคุณโยเขาจะไม่ค่อยรับงานเดินแบบแล้วเดี๋ยวนี้เขาหันไปเอาดีทางด้านด้านกีฬา
แต่เนี่ยมาออกงานเดินแบบแทบจะแบบเป็นงานแรกในรอบสามเดือนเลยด้วยซ้ำไปนะคะ
โอ้โหมาขนาดนี้ปังไหมล่ะคุณว่า
ออกกำลังกายดูแลรักษารูปร่างได้ดีมากนะคะ

และอีกคนนึงต้องบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นนี่เลยค่ะคุณแม่ลูกเกดต้องบอก
อายุสี่สิบห้านี่ทำอะไรชีไม่ได้เลยจริงนะ
สวยสะพรั่งสง่างามสะกดทุกสายตาจริง

แม่ก็คือแม่สตรองจริง
ใช่แล้วนะคะเอามาดูรุ่นลูกกันบ้างดีกว่า
ปิดท้ายกันที่นางแบบดิกรีนางงามระดับท็อปไฟล์เวทีโลก
อย่างมาริยานะคะแฟนซีอลังการงานสร้างกว่าใครเพื่อน
บอดี้สูตรอวดหุ่นสุดเป๊ะปักคริสตัลระยิบระยับไปทั้งตัว
เห็นแล้วแบบต้องบอกว่าสวยสะดุดตา
แต่ละคนที่รวบรวมให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ย

ใช่สวยทุกคนเลยนะคะ
จริงอยากจะถามเหมือนกันว่าตอนเด็กกินอะไรมา

คือแต่ละคนเนี่ยสวยเป๊ะแบบ
จนเราแบบงงว่าเฮ้ยเขาไปทำอะไรกันมาบ้างเหรอ

ว่าทุกคนในนี้เขาดูแลรูปร่างด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะ

คุณขวัญอุสามณีคุณไอ้อภิษดาคุณเอมมี่มรกฏ

เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างของคนที่เขาหันมาดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพนะคะ
แปลกเลยนะที่พวกเธอจะมั่นอกมั่นใจในการออกมาพรีเซนต์เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายได้ขนาดนี้
เพราะว่าพวกเธอดูแลหุ่นของพวกเธอมาเป็นอย่างดีดูแลสุขภาพมาเป็นอย่างดีแล้ว

มันเกินกว่าคำว่าปังอะ
ใช่คือแบบพอแต่ละคนออกมาคือมันมีบุคลิกที่แตกต่างกันออก

ไอซ์อภิษดาเนี่ยเขาจะมีความหวานซ่อนเปรี้ยวแบบที่คุณบอกว่าละมุนละมุน ใช่จริงๆโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บแซ่บอะไรเบอร์นี้คุณ
ไปเดินแบบนี้บ้างเนาะ ไปเดินจตุจักร อยู่ที่นี่แหละดีแล้วเดินอยู่แถวสตูไทยรัฐ ถูกต้องไม่ต้องลุกไปไหนเลย ไปเดินที่ไหน หมาจะเห่าไหม นั่งอยู่ตรงเนี้ยดีแล้ว